เอามาดูเหตุเพลิงไหม้โรงงานอัดเม็ดพลาสติกที่ปราจีนบุรี
เหตุการณ์ความไหม้ครั้งนี้เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่ม
ขออภัยนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม โอ้โหหมดเลย
หมดตัวเลย หมดเลยค่ะ เห็นภาพมุมสูงแล้วหมดเลย
แล้วโรงงานอัดเม็ดพลาสติกเนี่ยมันมีเม็ดพลาสติกอยู่
มันเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี แล้วทำให้ไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว ครับ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานก็ทำงานด้วยความยากลำบากนะคะ
จุดที่เกิดไฟไหม้คือบริษัทวสันสิสาขออภัยนะคะ
ภาพรเทรดดิ้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นโรงงานรีไซเคิลขยะเพื่อที่จะทำให้มันเป็นเม็ดพลาสติกค่ะ
เพลิงที่มันลุกไหม้ตั้งแต่บ่ายโมงตรงนะคะเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลัง
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากภาครัฐแล้วก็เอกชนรถดับเพลิงไปสามสิบคันค่ะ
พยายามควบคุมเพลิงแต่เขาบอกมันยากมันลำบากมาก
เพราะกองขยะรีไซเคิลเนี่ยมันเต็มโรงงานเลยและมีเศษพลาสติก
พลาสติกมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะเพลิงไหม้รวดเร็วไหม้ตั้งแต่บ่ายโมง
จนถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เลย
นะคะเจ้าหน้าที่บอกขอกำลังเพิ่มสองร้อยนาย
พยายามค่ะช่วยกันฉีดน้ำแบบนี้อัดอัดอัดเข้าไป
แต่ทำได้แค่เพลิงมันสงบลงแต่ยังคงมีควันคุกกลุ่นอยู่
ผู้ว่าปราจีนนะคะนายวรพันธ์สุวรรณนุษย์ค่ะ
ตั้งศูนย์อำนวยการดับเพลิงที่จุดเกิดเหตุเลย
เจ้าหน้าที่ต้องดับเพลิงตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืน

มันมีกองเศษวัสดุสูงเต็มพื้นที่
ดับเพลิงเข้าไปดับใกล้ไม่ได้
ทำได้แค่จ่ออยู่ที่บริเวณริมถนน

แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะพื้นที่โรงงานมันเจ็ดไร่น่ะ

แล้วมันยิ่งลามเข้าไปตามลมเห็นไหมครับว่าลมมันพัดไปทางไหน
ดับเพลิงเข้าไปด้านหลังไม่ได้
ต้องยืนอยู่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ด้านหน้าแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยนะคะ

ดึกแล้วบอกประสานเลยรถแบ็คโฮ
จากเดิมหนึ่งตัวขอมาเป็นสองเลย
เคลียร์กองขยะให้รถดับเพลิง
สามารถเข้าไปลึกได้อีกเพื่อที่จะเข้าไปฉีดด้านหลังได้
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
สั่งให้ทหารฝ่ายปกครองนำกำลังพลพร้อมรถยนต์
ทำการขนย้ายประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกลุ่มควันมันกระจายไงคะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุรวมทั้งเด็กออกจากพื้นที่ไปที่วัดป่ามะไฟ
จัดทีมสาธารณสุขดูแลและจะดูแลแบบนี้ไปประมาณสองวันด้วยกันนะคะ
สาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องคนจุดบุหรี่และทิ้งก้นบุหรี่
แล้วมันลุกลามไปในตัวโรงงาน หลังคุมเพลิงไว้ได้เดี๋ยวจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ส่วนความเสียหายเบื้องต้น ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ใครที่สูบบุหรี่นะคะ
เรื่องเล็กแค่นี้คุณดีดปุ๊บเข้าไปแบบนี้มันกลายเป็นเพลิงไหม้แบบนี้ได้เลย